อันมิใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญ
เพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดื่อง

ถึงขนาดที่จะก่อความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักร
เพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดิน
ร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไป
ขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย

ให้เกิดการวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง

ร่วมกันจัดให้มีกิจกรรม ซึ่งมีสถานที่แออัด ร่วมกันจัดให้มีกิจกรรม ซึ่งมีผู้เข้าร่วมเป็นจำนวนมากในลักษณะมั่วสุมกัน หรือมีโอกาสติดต่อสัมผัสกันง่าย
กระทำการหรือดำเนินการใดๆซึ่งอาจก่อสภาวะที่ไม่ถูกสุขลักษณะซึ่งอาจเป็นเหตุ
ให้โรคติดต่ออันตรายหรือโรคแพร่ระบาดออกไป
ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ
ร่วมกันกีดขวางทางสาธารณะจนอาจเป็นเหตุ
จนอาจเป็นอุปสรรคต่อความปลอดภัยหรือความสะดวกในการจราจร
โดยวางหรือทอดทิ้งสิ่งของหรือโดยกระทำการด้วยประการอื่นใด
ร่วมกันวางตั้งยื่นหรือแขวนสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
หรือกระทำด้วยประการใดๆในลักษณะที่เป็นการกีดขวางการจราจร
ร่วมกันตั้งวางหรือกองวัตถุใดๆบนถนน
ร่วมกันโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียงด้วยกำลังไฟฟ้า
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ร่วมกันใช้กำลังทำร้ายผู้อื่น
โดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะครับ
กรณีนี้มีหลักฐานตามสมควรนะครับศาลอาญาได้ออกหมายจับนะครับ
นายพิชชีวรักษ์ นะครับในข้อหาตามที่พี่ได้พูดไปเมื่อกี้ นะครับ
เพราะฉะนั้นพี่จะขอเชิญตัวน้องนะครับ ไปสถานที่ อ่า
ไปยังท้องที่พนักงานสอบสวนที่มีอำนาจที่เป็นผู้รับผิดชอบคดีนี้นะครับ
คือสนสำราญราชนะครับเดี๋ยวน้อง รบกวนเชิญน้องไปกับ
ผมไม่ยอมรับกระบวนการใดๆทั้งปวงรวมถึงผมไม่ยอมรับอำนาจของพวกพี่ด้วย
ดังนั้นพี่ไม่มีสิทธิ์สั่งผมถ้าพี่จะเอาตัวผมจงเอาไปด้วยกำลัง
อ่าไม่เป็นไรนะครับ อ่าในนี้พี่พี่เชิญน้องนะครับ
ถ้าเกิดว่าน้องไม่ยินยอมไปกับพี่นะครับพี่ขออนุญาตใช้อ่า
ตามลำดับขั้นตอนนะครับเพราะณตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ได้มีหมายจับนะครับศาลได้อนุมัติหมายจับตัวน้องแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจมีอำนาจในการควบคุมตัวนะ ถ้าตัวน้อง ไม่ยินยอม
ถือว่าน้องกำลังขัดคำสั่งเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่นะครับ
ผมไม่ยอมรับผมไม่ยอมรับอำนาจตรงนี้และพี่ไม่ได้มี
แล้วพี่จะมาคุกคามประชาชน ไม่เป็นไรครับน้องพี่เข้าใจนะ

ขออนุญาตปฏิบัติตามหน้าที่นะครับ นะครับนะ ถ้าพี่คิดว่าพี่มีอำนาจ
ก็ลากตัวกันไป อ่าโอเคได้เอาทีมงานครับ
ขออนุญาตนะครับน้องนะไม่เป็นไรนะ พี่พี่ผมผมขอไปด้วย ไม่เป็นไรครับ
ไปด้วยกันได้ ครับครับครับไปด้วยไปด้วย
เดี๋ยวขับตามกันก็ได้นะน้องนะไม่เป็นไรขับตามกันก็ได้นะครับยินดีนะ ไปเลยครับน้องเชิญครับ